โอ้โหเมื่อวานนี้สนามบินสุวรรณภูมิก็แทบแตกเหมือนกัน
เพราะว่าบรรดาแฟนนางงามแล้วก็คนรักนิโคลีนไปรอต้อนรับเธอกลับมาสู่เมืองไทยนั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวงามนะคะที่ไปเปิดมงกุฎให้กับเมืองไทยเลย
เดินทางกลับประเทศไทยมาอบอุ่นเลยทีเดียวค่ะ
และสามารถสร้างประวัติศาสตร์ครั้งแรกค่ะคุณค่ะ
แล้วคือเป็นเวทีการประกวดนางงามดิฉันเนี่ยเคยประกวดนางงามมา
ฉันพูดเลยว่ามันยากมากสำหรับการประกวดนางงาม
เดินสวยและตอบคำถามยาก
อันนี้คือมีการแสดงความสามารถหลายต่อหลายอย่าง

คือนางงามเองต้องแข็งแกร่งเหมือนนักกีฬาเลยนะฮะ
อีกหนึ่งตำแหน่งคือสวยที่สุดในเอเชียว่าอย่างนั้นนะคะ

แล้วเมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปว่าคนเนี่ยมาต้อนรับกันเยอะมากเลยนะครับ

เขากราบคุณแม่ลงกับพื้นเลยคุณผู้ชมที่สุวรรณภูมิ

นิโคตั้งเป้าไว้ว่าเราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อประเทศไทย
เราอยากให้สายสะพายประเทศไทยเข้าให้รอบที่ลึกที่สุด
นิโคคืออยากให้ทุกคนมีความสุขเนาะ

การประกวดคือเป็นสิ่งที่มากกว่าตัวเอง
เพราะเราไม่ได้ใส่สายสะพายแค่ชื่อของเรา

แล้วก็แฮปปี้ที่ทุกคนส่งดีเอ็มเข้ามา

นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้นิโคลแบบทัชมากที่สุด
ที่หลายคน พูดถึงนั่นก็คือการควงธงของน้องนิ โคลนะ คะเพราะว่า น้องเองเนี่ยอยู่ตรงจุดตรงกลางเลย แล้วน้องบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าต้อง เก็บเป็นความลับเอาไว้ถึง สาม สัปดาห์ อยากจะมา เซอร์ไพรส์คนไทยนะคะในการได้ ควงธงชาติไทยเนี่ย อืม ค่ะ เมื่อสักครู่ได้เห็นภาพอืมค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ

การดูแลผู้ป่วยออทิสติกต่าง
เพราะว่าเธอเองมีน้องชายที่ป่วยเป็นโรคนี้นั่นเอง

จูนี่คือผู้ถือลิขสิทธิ์ในการประกวดนั่นเอง

ก็สวยด้วยความสามารถเพียบด้วยนะคะ